แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินความสามารถความรักความสามัคคีของคนในครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดชนบุรีจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่ในวันนี้เอาใจช่วยกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

ในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจ
เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ
ได้เลือกกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ก็ได้สิทธิ์เลือกกุญแจไปเลยสี่ดอก
จะเลือกส่งให้คนในครอบครัวมาคนเดียว

จะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

กลายเป็นว่าก็ต้องทะเลาะกันกับเมียเขา
เพราะไม่มีเงินให้เมียให้ลูก

ภาพการ์ตูนที่อยู่ตรงกลางของโต๊ะ
มีคนถือเครื่องดนตรีกี่คน
เอาข้อหนึ่งสองคน

ถูกถูกถูก
ถูก
ถูกครับ
เก่งมาก หลุดเลย
ได้ไปแล้วหนึ่งข้อกระโดดกันตัวปลิวเลยนะครับ
ย่าพันธุ์ตอบถูกในข้อแรก
ครอบครัวของคุณเอกจากชนบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิต

เย้
เพราะฉะนั้นนะครับเรามาฟังเฉลยกันต่อเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

รอยยิ้มของลูกมันมีกำลังใจมาก
ถ้ามีเงินใช้หนี้หมดแล้วจะไม่กลับไปตุนตันอีก
หนี้สินน่ะมันทำให้ครอบครัวแตกร้าว

ห่อป่อเปี๊ยะจำนวนยี่สิบชิ้น
ภายในเวลาสามนาที
คุณเจี๊ยบจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้

ครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดชนบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอกครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย

เศร้าใจสุดก็คือว่า
มองเห็นลูกตัวเองอยากกินขนมสักยี่สิบสามสิบบาททำไมเราไม่เหลือ
เห็นน้ำตาลูกปุ๊บมันก็เลยเป็นแรงผลักดันได้
ชีวิตที่มันไม่มีหนี้ผมว่า มันหายใจอิ่มกินอิ่มนอนหลับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ชื่อเกาะใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในหมู่เกาะไผ่
ข้อสี่ครับเกาะมารวิชัยครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ได้ได้ได้นะคะได้พี่เอได้นะ
ตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวเลือกที่สามเกาะเหลียงครับ
เกาะเหลียงนะครับไม่ได้อยู่ในหมู่เกาะไผ่นะครับ
หมู่เกาะไผ่จะประกอบไปด้วยเกาะเหลือม เกาะหูช้าง เกาะกลึงบาดาล เกาะมารวิชัยเป็นต้นนะครับ
แหมขึ้นไปอีกสักตัวเลือกหนึ่งเนาะเอกเนาะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณเอกนะครับจากจังหวัดชนบุรีตอนนี้ยังได้รับเงินสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ยังได้รับกุญแจอยู่ที่ สอง ดอกครับ
มาเอาใจช่วยกันต่อนะครับผมเฉลยเรื่องสุดท้ายเลยนะครับคุณผู้ชมจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพในตัวเลือกใดคือภาพคอสติส ที่แขวนอยู่ที่ผนังบ้าน
ข้อที่สองภาพที่สอง

ถูก

แสนแสนแสน

ผิดครับ

ไม่เป็นไรลูกเก่งเก่งเก่งลูก
เดินแต่มองประตูกลัวชนขอบไงเนี่ย
ภาพที่ถูกต้องคือภาพที่สี่

ก็คือคนกับยักษ์ ดูดูดูดู เก่งมาก

วันนี้นะครับร่วมแรงแข็งขันกันนะครับ
ครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดชนบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ

ตู้โบนัสของเรามีทั้งหมดสี่ตู้ด้วยกันนะครับ

จะสามารถไขแม่กุญแจที่เป็นคู่ของมันเท่านั้น
เลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนด

จะมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกด้วยกัน
ใครจะออกมาเลือกกุญแจครับ

คุณเจี๊ยบจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ทั้งสองท่านได้กุญแจไปสองดอก
มีเวลาในการไขทั้งสิ้นสี่สิบวินาที

เปลี่ยนเร็ว

ว

มือเร็วเร็ว

เร็ว

ผมจะเลือกเฉลยจากตู้ที่สี่ก่อนครับคุณผู้ชม

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ครับ ยังเหลืออีกหนึ่งตู้ที่เหลือครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ห้าพันบาทครับ
มาดูตู้ที่เหลือกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ

หนึ่งหมื่นบาท
วันนี้ครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
โบนัสนะฮะจากกุญแจต่อชีวิตอีกห้าพันบาท
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมเพราะฉะนั้นได้เงินกลับไปบ้านทั้งสิ้น
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทและข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
วันนี้ผมได้เรื่องราวแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของคนที่เป็นหนี้จากครอบครัวของคุณ
และรวมทั้งก็ได้เห็นความรักที่คุณมีให้กับครอบครัวรวมทั้งเด็กน้อยด้วย
ผมชอบนะครอบครัวคือต้องอยู่กันแบบนี้ครับอยู่กันด้วยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
เอกวันนี้เอกมีอะไรอยากจะให้กำลังใจกับหลายครอบครัว
โดยเฉพาะครอบครัวที่กำลังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ตอนนี้เชิญเลยครับ
วันนี้เรานอนแล้วพรุ่งนี้ตื่นมายังมีลมหายใจสู้เขาไว้ครับเพื่อวันข้างหน้าของเรา
จริงแล้วเนี่ยนะครับครอบครัวของพวกเราเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าการที่เราได้ตื่นนอนขึ้นมาแล้วยังมีลมหายใจอยู่
นั่นถือว่าโชคดีแล้วเหมือนกับครอบครัวของคุณเอกที่มาในวันนี้
เป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายครอบครัวนะครับที่จะสู้ต่อได้
ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับครอบครัวในวันนี้ครับที่มาเกมต่อชีวิตขอบคุณครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำงานก่อสร้างแต่ป้ามาป่วย
บางทีกลับมาก็เห็นเขานั่งกินข้าว
ทำไมลูกกับเมียเราถึงกินอดกินอยากอย่างนี้เนาะ
กุญแจนี้นะครับมีเวลาในการไขสี่สิบวินาที
โบนัสที่อยู่ในตู้นี้คืออะไร

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น